ข่าวที่ที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้เบรกอารมณ์ซึ้งหมดเลย

ทำไมฮะ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ ผู้ชายคนนึงอ่าก๋วยเตี๋ยว ใช่เหรอ
หิวล่ะเราล่ะหิวแล้วล่ะ ครับ
คือผู้ชายคนนึงค่ะอยู่ไม่รู้อีท่าไหนนะ
ขับรถเก่งพุ่งเข้าบ้านคนเฉยเลย

คุณรู้ไหมเขาบอกว่าไงเขาไม่กลัวหรอกนะ
เพราะว่าคนอย่างเขาเส้นสายใหญ่โตอาวุธสงครามเขาก็มี

ตำรวจจะเอาเหรอ ไปดู โอ้โห
ไปดูตอนตำรวจเจรจากับเขาหน่อยดีกว่า
โหถ้าเมาแล้วโมโหไม่สนใจใครด้วย เอ็ม ที หกก็มีอูซี่ก็มีอยากจะเอาปะล่ะ กูยิ่งกว่าตำรวจ

คลองตำรุแปดริ้วกูทำลายหมดเลย

ถ้าโผล่จะแวบมากูก็จับอย่างเดียวอะกูบอกไม่สนใจ

โอ้โหมาเป็นชุด เอาเปล่า

จริงตำรวจก็เหมือนสนุกไปด้วย
คุณแต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดเลย

ตำรวจสพบ้านนาพร้อมกับอาสากู้ภัยสว่างอริยะค่ะ

ดูทรงแล้วอายุน่าจะประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปี

ฟังจับความได้แต่ว่าพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
คือผู้ชายคนนี้ขี่รถเก๋งสีน้ำเงินพุ่งเข้าพื้นที่บ้านประชาชน
ริมถนนสายรังสิตนครนายก
อย่างที่บอกที่จับความได้เมื่อสักครู่นี้คือ
ผมเส้นใหญ่อาวุธสงครามก็มีไอ้นั่นก็มีไอ้นี่ก็มี
ทำลายองค์กรยาบ้าที่ชนบุรีแปดริ้วมาหมดแล้ว

ใหญ่กว่าปปศอีก ดมดิพี่ดมถ้าเมาไม่กลัวใครทั้งนั้นอะเมาแล้วโมโหด้วย
อะไรมันเป็นอะไรตำรวจถึงถามว่านี่ไปโดนตัวไหนมา
ตัวนี้เลยค่ะพืชกระท่อม
นายนัทพงศ์อินเดียดื่มน้ำพืชกระท่อมมา
ส่วนไอ้รถที่ไปพุ่งพุ่งชนบ้านเขาเนี่ย
พอชนบ้านเขาเสร็จก็ตกข้างทาง
เดือดร้อนกู้ภัยต้องใช้รถลากขึ้นมาอีก
นายสุวินพิกุณฑองเจ้าของบ้านที่โดนคนผู้ชายคนนี้ขับรถชนเข้าไปเนี่ยนะก็บอกว่า
นายนัทพงศ์พุ่งรถมาชนบ้านเขาแล้วก็ลงไปข้างทาง
จากนั้นก็เดินเข้ามาในบ้านเขาด้วยแล้วบอกว่าไงรู้ไหม
ว่า ฮะ นี่บ้านผม เอ้าอะไร นี่บ้านผม
แล้วก็ถือหินก้อนใหญ่มาหลายก้อนค่ะเขาก็ตกใจสินายสุบินบอกออกไปเลยนะนี่ออกจากบ้านไป
ขอโทษง่ายเลยอ๋อโทษทีผมเข้าบ้านผิด

โชคดีโชคดีนะที่ยังไม่ทันทำร้ายใคร
ส่วนไอ้หินก้อนใหญ่ที่ถือมาในมือ

บ้านหลังที่ถูกปลาหินเขาก็แจ้งตำรวจสิคะ

จะได้รู้เรื่องว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณเป็นใครเส้นใหญ่แค่ไหน
คงจะดีดแรงไปหน่อย
ตายแล้วเขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
อันนี้ไม่ถือไม่ได้นะทำคนอื่นเดือดร้อนนะ คุณขับรถชนบ้านเขาได้ไม่ได้